คุณขามาที่เรื่องราวดีคนนี้บ้างดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะที่ฉันขอสลัดส้นสูงทิ้งไปเลย

เพราะว่าดิฉันเนี่ยนะจะไปสวมบทบาทเกษตรกรไง
เหมือนคุณนางเอกคนนี้แพนเค้ก

คนนี้นะคะบอกเลยว่าขอสละส้นสูงไปค่ะ
ไปเป็นเกษตรกรที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ

สุขเหลือล้ำค่ำแล้วนอนหลับไป

ขอให้ออกดอกออกผลนะคะ
นี่ต้องร้องเพลงให้เขาฟังไงเขาจะได้
นี่ไงเป็นรูปที่คุณแพนเค้กเนี่ยร้องเพลงนะ

ไม้ว่านางสุนทรีเนอะ

นอกจากจะมีภาพลักษณ์เป็นนางเอกนักบุญ
ดาราสาวหน้าหวานแล้วแพนเค้กเขมมะนิดนะคะ
ยังเดินหน้าทำเรื่องราวดีค่ะ
ด้วยการสวมบทเกษตรกรในชีวิตจริง
ลงพื้นที่นาแล้วก็สวนของครอบครัวนะคะ

แล้วก็พืชผลทางการเกษตรให้สังคมออนไลน
ได้ชื่นชมชีวิตในอีกแง่มุมหนึ่งของเธอด้วยนะคะ
พร้อมข้อความบรรยายที่เธอปลูกต้นกล้วยลงบนที่นา
ว่าเป็นการปลูกพืชแบบระยะสั้นค่ะ

ก็เช่นอย่างยางนาสะเดาอะไรอย่างนี้เนาะ

แล้วก็ใช้ฟางห่มดินให้มันชุ่มชื้นนั่นเอง

เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเลย
ว่าพื้นที่นากว่าสามไร่นั้น

ตัดสินใจค่ะซื้อที่บริเวณดังกล่าว

ทำการเกษตรตามศาสตร์ของพระราชา

จึงอยากจะแชร์ให้คนไทยได้เห็นด้วยนะ
รวมถึงยังส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่

พระราชดำริไปพร้อมกันด้วยค่ะ

ฉันอยากรู้ว่าได้ผลผลิตของทางการเกษตรมาแล้ว

หรือว่าทางชาวบ้านมาร่วม

แต่ในอินสตาแกรมค่ะคุณแพนเค้กก็บอกว่า

ก็จะมาเอาฝากพี่สื่อมวลชนมาฝากทุกคนด้วย

ไทยรัฐฝากแพนเค้กปลูกด้วยนะคะไทยรัฐอยู่วิภาวดีนะคะ
กลัวจะขับรถมาไม่ถึงค่ะ